ต้องบอกว่าหนึ่งในคนบันเทิงนะคะที่ทำหน้าที่เป็นจิตอาสาค่ะ
ช่วยเหลือทั้งบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็พี่น้องผู้ยากไร้นะคะ

ใช่นะคะคือต้องบอกว่าตอนนี้หน้าที่หลักของคุณอาร์ต
กลายเป็นจิตอาสาเต็มตัวไปแล้วนะคะ
แต่นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมช่วยเหลือคนอยู่ดี
มิวายนะคะเจอดราม่าจากเกลียนคีย์บอร์ดไม่เลิกคุณผู้ชม
เกลียนคีย์บอร์ดเนี่ยไปคอมเมนต์ข้อหาด่าทอตามเพจต่างค่ะ
แต่ละครั้งเนี่ยคุณอาร์ตไม่ทนนะคะไปแจ้งความเอาผิดแล้วเรียบร้อยค่ะ
รอบแรกคุณผู้ชมหมายเรียกออกแล้วนะคะ
ส่งไปถึงนักเลงคีย์บอร์ดทั้งหมดแปดคนด้วยกันค่ะ
แล้วคุณผู้ชมดูภาพนี้นะคะนี่คือหนึ่งในเกลียนคีย์บอร์ดนะคะ

ส่งข้อความมาขอโทษคุณอาร์ตนะคะ
บอกว่าขอโทษที่คอมเมนต์แบบไม่ได้คิด
ตัวเองเป็นคนที่แค่หาเช้ากินข้ามคนนึง
อยากให้คุณอาร์ตเนี่ยยกโทษให้ด้วยค่ะ

คู่กรณีเองก็ต่อลองว่าผมมีน้อย ให้น้อยได้ไหม
คุณอาร์ตบอกว่า หนึ่งถึงสองพัน ชุดแล้วกันนะคะ
ตัวคุณอาร์ตยืนยันว่าไม่ยอมความแน่นอนค่ะ
คือไม่ว่าอาชีพอะไรก็ไม่มีสิทธิ์ไป

ต้องนะคะรอบแรกโดนหมายเรียกไปแปดคนค่ะ
เดี๋ยวรอบถัดไปนะคะคุณอาร์ตบอกเลยอีกยี่สิบคน

เราติดต่อหาคุณอาร์ตนะคะขอสัมภาษณ์ผ่านวีดีโอคอร์ค่ะ

แต่ก็อยากเตือนใจคนในโซเชียลด้วยนะคะ

บางคนก็ด่าผมเสียเสียหายหายโอ้โหแบบ
ด่าเหมือนเคยรู้จักกันอะ เคยโกรธกันมาเป็นสิบปีอะ
ดึงผมไปไหนก็ไม่รู้ เออลามปามไปหมด อืม

ส่งไปช่วย หัวหน้าเรือนจำส่งไปช่วยรอพอสต.
ส่งไปช่วยสาธารณสุขต่างๆนะครับ
แล้วก็แมสประมาณ ห้า ห้าหมื่นกว่าชิ้นมั้งครับ
แล้วก็เจลแอลกอฮอล์ประมาณแบบหมื่นหรือสองหมื่นชิ้นนะครับ

แล้วก็อย่างที่บอกไปวันนี้นะคะช่วยราชธรรมอีก
ในราชธรรมในเรือนจำเนี่ยก็คนติดโควิดเยอะมากนะคะ
เขาช่วยเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านชิ้นนะ
เออก็อย่าไปว่าเลยนะคะเพราะว่าโอ้ตอนนี้กฎหมายแรงจริง

ไม่ใช่แบบต้องมาบริจาคเพราะว่าคุณไปด่าเขา